ถึงเรื่องรักษาความสะอาดมาดูเรื่องนี้
ชาวเน็ตที่เขาแชร์ไว้เรื่องทุ่งย่าคาใช่ไหมคุณเขม มาสอน ค่ะ
สวยไปถ่ายรูปกันก็ดีแต่ปรากฏว่าหูไปถ่ายแล้วไปเหยียบย่ำ
เอายาค้าก็พังขยะก็ทิ้งเกลื่อนกลาด
ชาวบ้านเขาก็เริ่มไม่โอเคแล้วนะเริ่มไม่พอใจไม่อยากจะให้เข้าไปแล้ว
ทีนี้ปรากฏว่าผู้เขียนกระทู้ที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
เขาก็เลยตัดสินใจชวนครอบครัวไปเก็บขยะซะเลยค่ะ
นี่มีการรีวิววิธีการเก็บขยะด้วย
ชาวเน็ตหลายรายแห่ชื่นชมสมาชิกเว็บไซต์พันทิป ดอทคอม คนนี้เลยนะคะ
คือเขาตั้งกระทู้เล่าเรื่องราวการทำความดี เป็นคุณพ่อคนหนึ่งค่ะคุณเขมสอน
พาลูกสาวตัวเล็กสองคนเนี่ยไปเก็บขยะที่ทุ่งย่าคาย่านเกษตรนวมิน
ที่เป็นกระแสเลยที่มีคนมาบอกว่าโอ้โหถ่ายรูปสวยแล้วแต่ทำไมทิ้งขยะไว้เกลื่อนกลาดแบบนี้
ข้อความในเว็บเว็บไซต์พันทิพย์กระทู้นี้เนี่ยบอกว่า
ขณะกำลังเดินเก็บขยะก็เห็นครอบครัวนึงมาเยี่ยมชมทุ่งย่า
แล้วก็วางขยะทิ้งไว้ลูกสาวตัวเล็กของเราก็เลยเข้าไปสะกิด
เขาก็เลยเก็บแล้วก็รีบเพ่นไปทันทีซึ่งช่วงสั้นสั้นนี้เขาก็สอนนะคะ
ลูกของเราให้มีความรับผิดชอบสอนลูกแล้วก็พ่อแม่คนอื่นด้วย
อย่าทำแบบนี้อีกเลย พออ่านจบค่ะ ทีมข่าวเราไม่รอช้านะ
ติดต่อไปพูดคุยกับเจ้าของกระทู้เลยคนดีแบบนี้บอกชื่อเลยดีกว่า
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนแรกๆเลยที่เขียนกระทู้รีวิวทุ่งหญ้าคาแล้ว
ก็นิยามคำว่าทุ่งย่าหิมะขึ้น คือเป็นคนแนะนำ บอกว่าที่นี่นะ ค่ะ
ทุ่งย่าคาสวยมากไปถ่ายรูปสวยงามเลยแต่พอเผยแพร่ไป
คนก็มาไงคือแนะนำได้ดีรีวิวได้ดีคนก็มาถ่ายรูปตามกัน
ตามมาเที่ยวเยอะแต่พอมาแล้วเนี่ยแทนที่จะมาสร้างเรื่องดี
กลับมาสร้างปัญหา กลับมาทิ้งขยะ กลับมาเหยียบย่ำ
จนทุ่งย่าคาเนี่ยโอ้โหความสวยงามหายไปเยอะเลย
รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอะ รู้สึกผิด คนแนะนำรู้สึกผิด
คือรู้สึกว่าโอ๊ยเราอะดูสิคุณเหยียบสักขนาดนี้
หิมะไปไหนหมดแล้ววายหมดแล้วคือรู้สึกว่าเป็นคนแนะนำให้คนมา
แต่พอมาแล้วกลับมาทำสถานที่ที่มันเคยสวยงามให้เสื่อมเสีย
ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรกันหน่อยแล้ว
พาลูกสาวสองคนแปดขวบคนนึงเก้าขวบคนนึง
ช่วยกันเก็บขยะแล้วก็สอนลูกตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่า
การไปท่องเที่ยวธรรมชาตินะไม่ควรทำลาย
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทิ้งแต่ถ้าเราไม่ทำคนอื่นก็จะคิดแบบนี้เหมือนกัน
ก็คือไม่ใช่เรื่องของเราก็เราไม่ได้ทำใครทำก็เก็บสิ
มันก็จะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครทำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามองเป็นเรื่องของคนอื่น ให้มองเป็นเรื่องส่วนรวม
เพราะว่าอย่างที่บอกบ้านเราเมืองเราสถานที่ท่องเที่ยวเรา